คืออาถรรพ์เมนพังถล่มทับคนงานวัยสิบแปดบาดเจ็บสาหัส อืม
พังลงมาแบบนี้เลยอะโอ้แล้วชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเป็นอาถรรพ์
ที่ว่าก่อนทำเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตหรือเปล่า
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วคนเจ็บเนี่ยนอนร้องโอดโอยอยู่ใต้ฐานเมนนะคะ

โดนทับลงมาคือปล่องเมนเนี่ยพังถล่มแล้วก็ทับลงมาแบบนี้เลย
แล้วนี่เป็นจังหวะกู้ภัยเข้าไปช่วยชีวิตเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
นายสุรศักดิ์วงพรมอายุสิบแปดปี
เป็นคนงานก่อสร้างที่ติดอยู่ใต้ซากเศษปูน
แล้วก็คานคอนกรีตทับขาขวา
ตั้งแต่หัวเข่าลงไปถึงฝ่าเท้าเลย
ชาวบ้านก็ต้องประสานแบ็คโฮลมาขุดหน้าดินออก
แล้วก็คอนกรีตค่อยใช้เครื่องเจาะคอนกรีต
จอบใช้เสียมขุดแซะดิน
ชั่วโมงกว่าจะช่วยขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดหนองชุมเห็ดค่ะ
ที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี
นายนรงฤทธิ์อายุยี่สิบปีเขาเป็นเพื่อนคนเจ็บ
เขาบอกว่าเนี่ยได้ว่าจ้างจากวัดเนี่ยให้มาซ่อมแซมยกเมนให้สูงขึ้นจากเดิม
ตอนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บคนงานเนี่ยเขาลงมาใต้ฐานเมน
มาเก็บเครื่องมือที่อยู่ข้างล่างเนี่ยออกไป
ระหว่างกำลังแยกย้ายตอนนั้นได้ยินเสียงลั่น
ลั่นมาจากด้านหลังของเมนแล้วก็ปล่องเมนเนี่ยพังถล่มลงมาเลยค่ะ

นายสุรศักดิ์หนีขึ้นมาจากฐานเมนไม่ทัน
ถูกคานทับเข้าที่ขาจนบาดเจ็บ
เมนหลังนี้นะคะย้อนกลับไปสามสิบห้าปีก่อน
คือสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม
ที่ผ่านมาก็เจอปัญหาน้ำท่วมเพราะว่าอยู่ในที่ต่ำ
ทางวัดยังไม่เคยมีการบูรณะอย่างดีก็ทาสี
จนมีการว่าจ้างผู้รับเหมาตามที่ถนัด
ในการดีดตัวอาคารให้มายกฐานเมนให้สูงขึ้นจากเดิม

ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก็มีการเทเสาปูนคอนกรีตไปแล้ว

สุดท้ายมาเกิดเหตุนี้ขึ้นพังถล่มลงมาแบบนี้
สาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากฝนตกหนักแล้วดินยุบตัว
และเสาคอนกรีตที่เทใหม่ยังไม่เซ็ตตัว
แต่อีกมุมหนึ่งชาวบ้านมองแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเนี่ยที่เมนพังถล่มลงมาเนี่ยน่าจะมาจากอาถรรพ์หรือเปล่า

ผู้รับเหมาเนี่ยเขาไม่ได้ขออนุญาต
ไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาค่ะ

แต่ว่าเราก็ต้องไปตรวจดูนะว่าโครงสร้างเป็นยังไง